เป็นถนนตรงไหนเป็นทุ่งนา คนพยายามจะช่วยพยายามจะเอาเรือไปช่วยนี่นะคะพยายามจะให้เกาะเรือแต่สุดท้ายคือเขาเสียชีวิตวันนี้ครอบครัวทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะครอบครัวของนายมงคลพลเมืองดีที่ลงไปช่วยคนขับรถกระบะตกน้ำจนตัวเองเสียชีวิตเนี่ยนะคะเดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีนิมนต์พระมาประกอบพิธีจุดธูปเชิญ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพน้ำยังท่วมอยู่เลยตอนเกิดเหตุสาเหตุหนึ่งก็คือน้ำท่วมใช่ไหมคะแล้วเนี่ยจนวันนี้ก็น้ำท่วมมองไม่เห็นถนนมองไม่เห็นทุ่งนาช่วงหนึ่งของการทำพิธีค่ะพี่สาวเรียกน้องชายให้กลับขึ้นมาเพราะในน้ำมันหนาวค่ะ
เอาไปเข้าสู่เขาล่างบักลาเด้ออยู่นี่ บ่มีผ้าห่ม เอาไปเข้าสู่เขาล่างบักลาเด้อมีหยังข่อยมาบอกเย่ ผมชอบจีวรก่อน เป็นผ้าห่มกลับบ้านเขาลูก
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนะคะในมงคลพลเมืองดีผู้เสียชีวิตนะคะพร้อมกับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือคนขับรถกระบะคันหนึ่งที่ตกข้างทางแล้วจมลงไปในน้ำ ครับ
ตัวเองไปช่วยเขานะคะแต่กลายเป็นว่าถูกกระแสน้ำซัดไปกลางทุ่งนาแล้วน้ำท่วมสองเมตรกว่าค่ะคุณผู้ชมช่วยเอาไว้ไม่ทันอย่างที่เห็นภาพคือภาพสุดท้ายในมงคล พลเมือง ดีพยายามที่จะว่าย น้ำ ขึ้นมาดำผุดดำว่ายอยู่สักพักใหญ่ๆผู้ใหญ่บ้านนำเรือไปช่วยให้คว้าเรือเอาไว้คว้าเอาไว้ไม่ทัน จมไปแล้ว มัน จมคือนายมง
กับ นายอภิชาติและนางสาวสันสนีเป็นหัวหน้างานผู้เสียชีวิตค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาสองคนตัวผู้เสียชีวิตนับถือเป็นพ่อเป็นแม่เลยนะ
เขาบอกว่าผู้เสียชีวิตนิสัยดีมากจริงค่ะ

ตั้งใจซื้อที่ดินไว้ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
วางแผนกันว่าเดี๋ยวจะจัดงานบวชให้ปลายเดือนนี้
กำลังจะบวชอยู่แล้วอะค่ะปลายเดือนนี้

นางสาวสันสนีบอกว่าก่อนที่จะมาที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
จริงแล้วมีการวีดีโอคอร์คุยกับผู้เสียชีวิตว่ารอก่อนนะ
เดี๋ยวจะไปช่วยนะคือรถของเขาตกลมใช่ไหมคะ
ดีโอคอลคุยกันว่ารอแป๊บเดี๋ยวไปช่วย
อยู่มีคนบอกว่ารถอีกคันนึงตกน้ำ
ตัวผู้เสียชีวิตกำลังวีดีโอคอลอยู่กับคุณสันสนีอะ
คือละจากการคุยจากวีดีโอคอร์เธอบอกเธอเห็นเลย
คือวิ่งไปช่วยคนอื่นแล้วภาพมันตัดไปเลยอะค่ะ
คือเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ยได้เจอผู้เสียชีวิตก่อนไปทำงาน
แต่ไม่ได้คุยกันปกติเจอหน้ากันจะแซวกันคุยกันตลอดนะคะ
เขาบอกว่าเออแปลกเหมือนกันเช้าเมื่อวานก่อนจะเกิดเรื่องไม่ได้คุย
แล้วสังเกตสีหน้าของผู้เสียชีวิตเหมือนหน้ามองคล้ำนะคะ
ก็ยืนจ้องหน้าอยู่นานนะก็เลยเอ๊ะทรงผมเขาเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า
ไปตัดผมดีไหมเนี่ยดูหน้าหมองๆแล้วสุดท้ายก็มาเกิดเรื่องนี้ค่ะ
ตอนที่เห็นน้องขึ้นมา หน้าเขาดำเหมือนตอนที่หนูเห็นที่ร้าน

แล้วหนูก็บอกว่าทำไมไม่บอกพี่ถ้าพี่ถามพี่ก็คงจะรู้ว่าเป็นอะไร
ทำไมต้องขึ้นมาสภาพเดียวกับพี่เห็นเมื่อเช้า
เพราะว่าตอนที่อยู่ข้างบนวีคอคุยกันหน้าเขายังขาวอยู่เลยนะออกจากร้านมา
เขาอยู่ข้างบนค่ะหน้าขาวแบบผ่องอะผ่องเลยพี่แล้วก็ยิ้มให้กัน
ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดบางกร่างนนทบุรีค่ะเป็นสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับนายมงคลผู้เสียชีวิต
กุศลและนางถมพ่อและแม่แท้ของผู้เสียชีวิตมาถึงที่วัดก็ร้องไห้โฮด้วยความเสียใจ
จุดทูบหน้าโรงศพลูกรดน้ำศพนะคะ พ่อกับแม่บอกว่าพ่อกับแม่แยกทางกันไม่ได้อยู่กับลูก
แต่ก็ติดต่อพูดคุยกันตลอดพอรู้ว่าลูกเสียชีวิต เป็นลมกันทั้งคู่ทำอะไรไม่ถูกเสียใจร้องไห้หนักมาก
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับลูกชายลูกชายเป็นเด็กกตัญญูค่ะ
ส่งเงินให้น้องสาวเรียนหนังสือส่งเงินให้พ่อและแม่ คือทุกคนในครอบครัวภูมิใจมากกับลูกชายคนนี้จิตใจดีจริงๆ
แล้วเนี่ยค่ะมาเสียชีวิตเพราะคือจิตใจดีไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
คุณแม่บอกว่าก็รู้มาว่าลูกวางแผนจะบวชนะคะ
ก็ดีใจมากแต่ยังไม่ทันได้บวชเลย

ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นลูกพ่อกับแม่อีกค่ะ
รู้ว่าลูกก็ล้มลงเลย

กำลังจะเตรียมว่าทำบวชให้ลูก
เขาก็บอกว่าครับแม่เดี๋ยวผมบวชให้
ภูมิใจในตัวลูกที่ลูกเป็นคนแข็งแกร่ง
มีจิตใจที่ ไปช่วย
คนตกน้ำนะครับ พ่อก็ภูมิใจในตัวลูก
แต่ไม่คิดว่าลูกเราจะพลาด
ขนาดนี้ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ครับ